ส้นทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้

คือตอนนี้มีคนเขาแชร์กันเยอะมากนะคะ
ถ้าปกติเวลาขับรถเราจะเห็นเวลาที่เขาใช้แบ่งเส้นทางจราจร

คือเขาก็จะพับไปแล้วเขาก็เด้งขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ปรากฏว่าภาพที่แชร์กันเนี่ยเขาบอกว่า
พอเวลามีคนชนแล้วมันหักไปนะคะ
น็อตที่ใช้ยึดเอาไว้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาข้างล่างเนี่ย

แล้วบอกว่าใครที่ขับตามมาไม่เห็น
เหยียบเข้าไปยางแตกเลย

เพราะว่าเส้นทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้

ก็เป็นภาพที่ถูกแชร์แล้วก็ถูกลือกันหนาหูเลยนะคะว่า

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
เป็นช่วงระหว่างกำลังสร้างทางใหม่ที่เขตอำเภอกุยบุรีค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่จะนำเสากลวยพลาสติกสีส้มแบบนี้

เอามาวางตั้งแบ่งช่องจราจรสำหรับรถที่ต้องสวนทางกัน
ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันหักไปก็จะเหลือแต่น็อตยึดแบบนี้
คือถ้ากลวยโดนชนแล้วหักไปแล้วเนี่ย
ก็เหลือเป็นน็อตซึ่งแบบถ้าเราขับรถก็คงจะมองไม่เห็นหรอกว่ามีหรือเปล่า
และถ้ารถที่ขับตามหลังมาแล้วสมมุติว่ากลวยหายไปอันหนึ่งเราก็นึกว่ายังปาดไปได้อยู่

เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นชัดนะคะ

หลายคนก็ตกใจกันว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าตกลงยังไง
คิริขันที่กรมทางหลวงก็เลยรีบลงพื้นที่
เพื่อชี้แจงถึงเรื่องนี้ทันทีนะคะ
โดยบอกว่าช่วงที่ปรับปรุงทางบนถนนเพชรเกษม
ก็มีกลวยล้มลุกสีส้มแบ่งเส้นจราจรไว้แบบนี้แหละ

ซึ่งฐานกรวยจะยึดติดด้วยตะปู
แล้วก็จะใช้ฝาขวดน้ำอัดลมปิดทับอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อป้องกันตะปูโผล่พ้นเนื้อพลาสติกนะคะ
แล้วก็ถ้าหากว่าสมมุติกรวยหลุดจากการถูกชนรุนแรง
เหมือนที่เราทำกราฟิกให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ

จะไม่ติดค้างอยู่บนผิวถนนแน่นอน

ว่าไปถ่ายมาจริงหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าไม่มีผู้รับเหมาในจังหวัดประจวบคิริขันเจ้าไหนเลยนะคะ
ใช้ลักษณะการยึดแบบนี้ที่มีน็อตสามหัวแบบนั้น
แล้วก็ถ้ากลวยหลุดไปแล้วจะยึดติดอยู่กับถนน
เพราะว่าการซ่อมแต่ละช่วงเนี่ยเขาปิดถนนระยะสั้น
สั้นสิบถึงสามสิบวันเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการตอกน็อตยึดกลวยถาวรเด็ดขาด
รวมถึงภาพยางระเบิดรถยนต์ที่เมื่อสักครู่นี้เห็นไป

ไม่น่าเกิดจากยางระเบิดที่เหยียบน็อตแน่นอน
ถ้าระเบิดยับขนาดนั้นน่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นเลยอยากฝากเตือนถึงทุกคนว่า

ก่อนหน้านี้มีภาพส้มเรือใบ
นั่นก็เป็นภาพเก่าและไม่ได้เกิดในประเทศไทยด้วย

เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบถึงที่ให้แล้วนะคะ

มันแตกเกินจริงจากการเหยียบน็อตมาก
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลก่อนเรื่องนี้นะคะ
ปรากฏว่าไม่มีผู้รับเหมารายไหน

เพราะฉะนั้นยังเป็นข่าวมั่วอยู่
อย่าเพิ่งรีบแชร์ต่อกันนะคะลองตรวจสอบเช็คดูดี
เขาบอกว่าบางทีถ้าเราเห็นเป็นภาพแชร์แบบนี้

ถ้าเกิดสมมุติว่ามีภาพนี้เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้ว
มันจะโชว์ขึ้นมาให้ดูเลยว่าเป็นภาพข่าวเรื่องอะไรแบบไหน
ก็เป็นช่องทางในการตรวจสอบได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย
บางคนเอาภาพเรื่องหนึ่งมาเล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องเก่าเล่าใหม่ขึ้นบ่อยครั้งนะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วก็อย่าแชร์ต่อกัน